พาไปสิงคโปร์กันต่อเลยค่ะ เขามีการจัดงานเทศกาลไทย สองพันห้าร้อย
จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วนะคะ โดยสถานเอกอัครราชทูตสิงคโปร์
ร่วมกับนักธุรกิจไทยในสิงคโปร์ได้มีการจัดงานนี้ขึ้นนะคะ
แล้วก็นี่ค่ะมีการแสดงแบบไทยและที่น่ายินดีก็คือน้องนักเรียน
จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง จังหวัดเชียงใหม่ของเรานี่แหละค่ะ
ได้ไปเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะ
นี่เป็นการแสดงชุดวิถีล้านนา

ที่นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาได้นำไปแสดงเป็นชุดเปิดงานเลยนะคะ
สำหรับงานเทศกาลไทยปีนี้ที่ประเทศสิงคโปร์
เป็นการสะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของล้านนาไทย
มีการผสมผสานศิลปะการแสดงหลากหลาย

นอกจากนี้นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อย
ก็แนะนำวัฒนธรรมไทยก็คือการไหว้
แล้วก็เป็นตัวแทนในการต้อนรับทุตานุทูตด้วยค่ะ
นายธงชัยชาสวัสดิ์เอกอัครราชทูตณสิงคโปร์
ซึ่งท่านก็เป็นประธานเปิดงานเทศกาลไทย
ก็งานนี้ได้รับเกียรติจากนายพีเตอร์ตัน

และนักธุรกิจเข้าร่วมงานนะคะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวสิงคโปร์เองด้วย
โอ้โหสนใจนะเข้าไปร่วมงานกันเยอะเลยค่ะ

งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด พฤษภาคม
ที่ลานหน้าสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ถนนออชาร์ด
ว่าตลอด สี่ วันจะมีคนร่วมงานกว่า สองหมื่นห้าพัน คนค่ะ
ยังมีเวลานะบินแป๊บเดียวไปสิงคโปร์ไปเที่ยวได้คนไทย นะคะ ไกล